คะได้เวลาแล้วค่ะ เรากำลังจะแจก gift card ห้าร้อย บาทจาก
ดิฉันน่ะจะพาไปเที่ยวพาไปเที่ยวที่ไหนรู้ไหม ที่ไหนฮะ
อ่าวต้นไทรอยู่ที่กระบี่เขาบอกว่าที่นี่นะคุณสืบสกุล
ขึ้นชื่อเรื่องการปีนผา ขึ้นชื่อขนาดไหนอะ ไหนฮะ
ซุปเปอร์ฮีโร่มาสไปเดอร์แมนมาซุปเปอร์แมนมา
ต้องมาปีนผาที่นี่เลยเหรอฮะ ซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยนะฮะ ใช่ ไม่ธรรมดาใช่ไหมล่ะ
สุดยอดฮะ อ่าเห็นแบบนี้นี่นี่เห็นไหม
สองซุปเปอร์ฮีโร่มาถึงที่อ่าวต้นไทรที่กระบี่ค่ะ อุ้ยนี่ผู้จัดการรีสอร์ทในพื้นที่อ่าวต้นไทร
ที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่เนี่ยนะคะ คนหนึ่งอีกคนนึงเนี่ยคือเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ซึ่งเขาเป็นชาวออสเตรเลียค่ะ โอ้ใครแต่งตัวเป็นอะไรกันบ้างนะสองคนนี้นะ
มาปีนผาชมวิวชมความงามของท้องทะเลตรงอ่าวต้นไทร

ดูแบบเออแปลกเก๋ดีนะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยว
ให้กับอ่าวต้นไสอ่าวไร่เลของกระบี่ด้วย
นักท่องเที่ยวทั่วโลกจะได้รู้จักแล้วก็อยากมานี่มาเดินเล่นริมหาดแบบนี้นะคะ
ผมเคยไปแล้วนะไร่เลเนี่ยสวยมากคุณ
แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ปีนหน้าผาเดี๋ยวครั้งต่อไปถ้าไปจะปีนหน้าผาดู

ขึ้นชื่ออันดับต้นของโลกเลยที่อ่าวต้นไซเนี่ยนะคะ
ใครที่อยากไปเที่ยวจองตัวไปกันได้เลยนะคะ

ชวนคุณผู้ชมไปดูงิ้วกันบ้างนะฮะนี่
หาชมได้ยากเพราะอะไรคุณ
ไปชมกันที่หอนาฬิกา เทศบาลเมืองมหาสารคามฮะ ค่ะ
จัดงานประเพณีไหว้เจ้าและแสดงงิ้วประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ซึ่งเป็นงานประเพณีของชาวไทยเชื้อสายจีน
อาศัยอยู่ในจังหวัดมหาสารคามนะฮะ
ในงานมีการอัญเชิญองค์จำลองปุงเข่ากงมา
แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแห่ไปรอบตัวเมือง
และอันเชิญมาประทับณสมาคมชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ในงานก็มีกิจกรรมการแสดงแสงสีเสียงเชิดสิงโตเชิดมังกรแสดงงิ้ว
แสดงงิ้วคุณเดี๋ยวนี้คนในยุคปัจจุบันเนี่ย

นี่ยังมีการแสดงงิ้วแบบโบราณแบบประเพณีดั้งเดิมให้ดูอีกนะครับ
แล้วก็มีการแห่มังกรเชิดสิงโตอะไรต่างนานา

การแข่งขันแสดงดนตรีมหากรรมอาหารนานาชาติ
มากกว่าพันร้านค้าบนถนนยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ
ไฮไลท์ของงานนี้คือการแข่งขันกินบะหมี่ชามยักษ์
คุณบะหมี่เนี่ยน้ำหนักหนึ่งกิโลครึ่งแบ่งเป็นทีมฮะ

ใครกินหมดก่อนนะคุณนี่แบ่งใส่จานมาก่อน

ใครกินหมดก่อนภายในเวลาเก้านาที
เลขมงคลจะเป็นผู้ชนะรับเงินรางวัลไปเลย แปดพัน บาทนะฮะ
มีทีมมาท้ากินจุ ยี่สิบสาม ทีมเข้าร่วมประลองท้องกันครั้งนี้
งานเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงหนึ่งพฤศจิกายน
สามารถที่จะไปเที่ยวชื่นชมประเพณีนี้ได้นะฮะ
นอกจากความจุแล้วต้องความเร็วด้วยนะ

อยากกินลาบเป็ดจิ้มข้าวเหนียวพาไปกินหน่อยค่ะ
นี่ลาบเป็ดอุทัย
คุณผู้ชมจะกินลาบเป็ดทั้งทีมันจะต้องไม่สาบ
มันจะต้องไม่มีกลิ่นนะแล้วนี่คือวิธีการของเขา
เอาเป็ดมารวนก่อนรวนให้มันสุกเลยค่ะ

ซึ่งพอหลังจากรวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะโอ้
เอาเนื้อเป็ดนี้ไปทำลาบใส่ไปสิเครื่องเทศผัก
และที่สำคัญโรยหน้าด้วยหนังเป็ดทอดกรอบ
โรยหน้าด้วยพริกแห้งคั่วใส่ไปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ใช่แค่ลาบเป็ดอย่างเดียวอีกหนึ่งเมนูแนะนำเลย
ไก่นอกหม้อสูตรโบราณคือทำเหมือนลาบแหละ
ต่างกันตรงที่ไก่นอกหม้อเนี่ยจะใส่กะทิลงไปด้วยเห็นไหม

จนสุกใส่กะทิเติมน้ำมะขามเปียกเติมน้ำกระเทียมดองปรุงรส
ใจชอบเลยค่ะเปรี้ยวเค็มหวานอุ้ยรสชาติถูกปากอร่อยถูกใจนะคะเผื่อใครอยากจะไปนะก็ไปได้เลยค่ะคุณผู้ชม
เราบอกเลยให้ไปที่ร้านลาบเป็ดอุทัย
อยู่ริมถนนรักการดีพัฒนาที่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
เขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้ายาวไปจนถึงสองทุ่มทุกวันเลยนะคะ

ใช่ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยดีกว่า

เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม เอาโทรไปสั่งอาหารกันได้เลยนะคะ
เมื่อกี้ปากเป็ดทอดน่ากินนะคุณนะ
เอาละครับมาถึงช่วงของคำถามของเราแล้วนะฮะถามคุณผู้ชม

ซุปเปอร์เนี่ยนะได้ขึ้นไปปีนหน้าผาอุ้ย
ถามว่าอ่าวต้นไสแห่งนี้ติดอันดับโลกในเรื่องของอะไร

การปีนหน้าผา หรือสองโดดร่ม
คุณผู้ชมเห็นภาพโดดล่มบ้างไหม
เนี่ยภาพเฉลยอยู่แบบนี้

ส่งคำตอบที่ถูกต้องตามด้วยแฮชแท็ก
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชม
เบอร์เนี่ยจะไม่ขึ้นหน้าจอไทยรัฐนะคะ
แล้วทีมงานก็จะคัดเลือกใครที่ได้เป็นผู้โชคดี

ประกาศรางวัลผ่านทางเพจไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
คุณก็จะได้รับไปเลยนี่ค่ะ
กิฟต์การ์ดมูลค่า ห้าร้อย บาทจากเซ็นทรัล อ่านะฮะ
ก็รับไปเลยร่วมสนุกกันนะครับ
ตอบมาเลยนะ ผมชอบสังเกตคำตอบของคุณผู้ชม
คุณผู้ชมไม่ค่อยพลาดหรอกตอบถูกทุกท่านเลยนะฮะ